เรื่องของวิจารณญาณในการรับชมเขาเชื่อกันว่าผู้หญิงคนหนึ่งถูกคุณสัยเล่นงาน
โอ้โหทำยังไงดีล่ะวิธีการแก้คุณสัย
ที่นี่เขาทำแบบนี้ให้กินจิ้งจกเข้าไปเพื่อแก้คุณสัยครับ
เขานำคลิปของตัวเองตอนที่กำลังทำพิธีถอนคุณสัย
โดยที่เธอนั้นนอนอยู่บนเสือแล้วก็มีสายสินผูกไว้ที่หัวด้วย
แบบนี้เลย อ่าแล้ว โยงไปที่หน้าหิ้งพระ มีหมอธรรมสองคนภาษาชาวบ้านก็คือหมอผีนั่นแหละ ค่ะ
มาแล้วก็มาพร้อมกับพระสงฆ์อีกหนึ่งรูปกำลังนั่งสวดมนต์ทำพิธีอยู่ครับ
สักพักหนึ่งนะ ญาติญาติครับนำจิ้งจก จิ้งจกตัวเป็นๆมาให้เธอกิน
เดี๋ยว กลืนมันลงท้องไปเลย
โอ้ตายแล้ว เธอก็ทำนะพอกินไปแล้วเนี่ยอาการเป็นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าดิ้นอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะสงบนิ่งลงครับหลังจาก
คือยังไงอะจิ้งจกดิ้นหรืออะไร
ไม่แน่ใจอะถ้าจิ้งจกมันก็คงจะเข้าไปดิ้นในท้องอะ

เธอรู้ได้ไงว่าโดนคุณสัย
แล้วตอนกินจิ้งจกไปมันมีอาการยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้หายเป็นปกติดีหรือยัง
โอ้โหเอาเราก็เลยต้องไปหาข้อมูลนี้มาเล่าสู่กันฟัง

เธอคนนี้บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกแปลก
พอมองกระจกมันเหมือนไม่ใช่ตัวเธอเอง
เออ ยังไงล่ะ
อยู่ก็มองกระจกแล้วดูเหมือนไม่ใช่ตัวเองเลย

พระท่านบอกว่าเธอเธอโดนของโดนคุณสัยเล่นงาน
นี่แล้วตอนที่กินจิ้งจกเข้าไปนะ

ยาขับไล่ของพวกนี้ออกจากร่างกาย

อาการไม่ปกติดิฉันว่าไปหาคุณหมอด้วย
ตั้งแต่แรกนะคะไปหาหมอว่าเรามีความผิดปกติอะไรกับร่างกายหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แต่ถ้าดิฉันเป็นแบบนี้ไม่ต้องให้กินจิ้งจกนะคะ